ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเซานั้นมีกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพของชายคนหนึ่ง
ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานค่ะแต่ว่าขณะที่เขากำลังเลี้ยวตรงสี่แยกไฟแดง
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานค่ะ
ตรงสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านถนนจรัญญานนท์ในพื้นที่หมู่หกตะบนท่าสะอ้าน
อายุ ห้าสิบเก้า ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บรถได้รับความเสียหาย
นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลและเคลื่อนย้ายรถทั้งสองคัน

ที่จังหวัดนครราชศรีมากู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
พุ่งชนต้นไม้บริเวณทางลงเขายายเที่ยง
ในพื้นที่บ้านเขาน้อยตะบนหนองสารายอำเภอปากช่อง
ภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารซึ่งเป็นญาติกันได้รับบาดเจ็บทั้งหมดห้าคน
จึงนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนพบว่าผู้บาดเจ็บ
ค้างที่บ้านพักบนเขายายเที่ยงและกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
ซึ่งทางลงเขาเป็นทางแคบและมีทางโค้งหลายจุด
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงเขาลาดชันและทางโค้ง
รถเบรกไม่อยู่จึงพุ่งตกลงข้างทางและชนต้นไม้อย่างจัง
เพราะดีที่มีต้นไม้ขวางเอาไว้ ไม่เช่นนั้นอาจพุ่งตกลงเขาสูงก็เป็นได้
พุ่งชนรถที่ข้ามถนนตัดหน้าอย่างจังแล้วถลายไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางพังเสียหายอีกสองคัน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นใกล้กับทางแยกเข้าสนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดในพื้นที่บ้านไทยอุดมตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ทำให้นายวัชรพลอ่านมาลาอายุ สิบหก ปี นักศึกษาปวชปีหนึ่งวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งคนขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า อาร์ สาม เสียชีวิตคาที่
และมีผู้บาดเจ็บอีกสามคน กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งในจำนวนนี้หญิงวัย ห้าสิบเก้า ปีอาการสาหัส
หลังเกิดเหตุแม่ของผู้ตายเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ นั่งร้องไห้กอดศพลูกชายด้วยความเสียใจ ท่ามกลางชาวบ้านที่ออกมามุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อนที่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงห้าร้อยเมตร
พอมาถึงทางแยกเข้าสนามกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ด จู่ๆหญิงวัย ห้าสิบเก้า ปี ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามถนนตัดหน้า จึงทำให้ผู้ตายเบรกไม่ทัน พุ่งชนเต็มแรง แล้วเสียหลักล้ม ครูดไปตามถนนจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดอุบัติเหตุรถกระบะตกข้างทาง ถนนสายทุ่งใหญ่หลักช้าง ในพื้นที่บ้านสายใหญ่หมู่ แปด ตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่ทำให้รถกระบะได้รับความเสียหาย พลิกตะแคงอยู่ข้างทาง ความลึกประมาณ
ก่อนเกิดเหตุนายสาคอนขับรถกระบะพานางยีซึ่งเป็นนายจ้าง กลับจากหาหมอที่จังหวัดกระบี่และกำลังเดินทางกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าคนขับมีอาการหลับใน
ปิดท้ายด้วยคลิปขบวนรถบัส หก คันชะลอเพื่อเลี้ยวกลับรถตรงจุดดังกล่าว
ทั้งที่มีป้ายจราจรระบุเอาไว้ว่าห้ามกลับรถ
และมีรถทางตรงขับมาด้วยความเร็ว
แต่ขบวนรถบัสก็ไม่ได้สนใจและเลี้ยวกลับรถตัดหน้า
ทำให้รถกระบะสีดำต้องเบรกกระทันหันและขับแทรกระหว่างขบวน

คลิปนี้เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อกล้องวงจรปิดตำรวจภูธรจังหวัดน่าน
โพสต์เอาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์และให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
ปฏิบัติตามกฎจราจร ขณะที่สังคมออนไลน์ต่างเข้ามา
แสดงความเห็นจำนวนมากและเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่
ดำเนินคดีกับขบวนรถบัสเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก